สวยสดใสในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีจริงนะคะ
สำหรับพี่ลูกน้ำพาเมล่าบาวเดนค่ะ
นี่ล่าสุดนะคะเปิดใจกับแจ๊กกะลีนค่ะ
บอกว่าตอนนี้พี่รับละครจุกไปเลย

โดยล่าสุดนะคะพี่ลูกน้ำขอพลิกคาแรคเตอร์จากบทบาทแม่สู้ชีวิต

ข่าวนี้เรื่องนี้นะคะมาเป็นไฮโซสาวพราวเสน่ห

เออนะคะพี่รุ่งน้ำบอกว่าเล่นยากมากค่ะ

ออกบอกว่าต้องเล่นแบบแนวเซ็กซี่ยั่วยวนป่วนใจ
ส่วนเรื่องทำเพลงใหม่นะคะพี่ลูกน้ำบอกว่า

เพราะว่ายังมีงานโชว์ตัวที่รับว่าร้องเพลงคู่กับเพื่อนซีนะคะ

คือเราเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันเซ็กซี่แบบนี้มาก่อน

แล้วก็ด้วยคิวของงานที่เรามาเน้นละครมากกว่า

อย่างงานคุณเทพอุเทนพรหมินทร์อย่างนี้เราจะไป
ถ้าโทรมาปุ๊บคำแรกที่พูดจะไม่ใช่ฮัลโหลจะถามว่าวันไหน ใช่วันไหนที่ไหนกี่โมงยังไง อ่าแบบนี้เลย ค่ะเขาสนิทกับพี่เท่เออนะคะ แล้วก็ด้วยความ
นิทนี่แหละค่ะ พี่ลูกน้ำก็เลยยอมคายความลับเล่าให้เราฟังนะคะว่า คือพี่ลูกน้ำกับพี่เท่เนี่ยสนิทกันมาก
ความที่ตัวเองเป็นคนบ้าจี้ค่ะเพื่อนสนิทค่ะพี่เท่ก็เลย

บ้าจี้จนเกือบตกเวทีแบบนั้นเลยเลยขอประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยว่า

ห้ามจุดผู้ห้ามหมาเห่าห้ามวัวร้องไม่ได้

แล้วนางก็รู้ไงอยู่กองถงกองถ่ายนางก็แกล้งฉัน
ผู้กำกับให้ฉันด่าเด็กไฟด่าไปหมดทุกคน
ให้ฉันมีศัตรูอุเทนเธอไม่ได้นะ

คือถ้าถ้าสำหรับไปโชว์เนี่ยไม่ต้องมีใครจีก็ได้ค่ะ
คืออยู่ดีไม่หอนหรือว่าเดินสะดุดอะไรก็ปล่อยได้

รบกวนแม่แม่บ้านช่วยเอาถุงดำตะล่อมตะล่อมเก็บให้น้ำด้วยนะคะ

อย่าจุดพลุในงานนะอย่าจุดเด็ดขาด
ค่ะนะคะ ตอนสัมภาษณ์ก็

แต่คนบ้านจี้แบบเป็นหลายคนนะ
เป็นที่มาปีใหม่ก็เลยไม่ค่อยรับงานไง
ก็เลยอยู่แต่วัดไงเป็นสวดมนต์ข้ามปีไป

แล้วถ้าหลวงพ่อตีละครั้งดังนี้ล่ะทำไง

นะโมตัสสะเอ้ยตัสสะภะคะวะโตอย่างเงี้ยเหรอเออแบบนี้เหรอเออ